เป็นภูเขาใหญ่โตแบบนี้ต้องเจอสักตัวเลยพี่ต้องเจอขุมทรัพย์สักตัวนี่แบรนด์จากเมืองนอกเลยไม่แพงมาซื้อ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรามาเจอคุณผู้ชมที่ตลาดปัฐวิกรณ์วันนี้มาหาขุมทรัพย์กันหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าถ้าใครตาได้ตาดีได้ตาร้ายเสียแต่ทีนี้ไม่ต้องใช้ตาก็ได้หลับตาเอายังถูกเลยเพราะคัดมาทั้งนั้นแหละ
แต่คุณผู้ชมถ้าจะมาเที่ยวเนี่ยมาแต่เช้าหน่อยนะคะช่วงบ่ายๆมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะวันนี้นะให้ระมัดระวังใครจะไปเที่ยวตลาดหรือไปทำกิจกรรมอะไรออกไปตั้งแต่ช่วงเช้านะเพราะว่าร่องฝนยังคงพาดผ่านทางตอนบนของประเทศค่ะบวกกับลมมรสุมกำลังปานกลางยังคงทำงานต่อเนื่องทำให้ประเทศไทยช่วงนี้ยังคงมีฝนตก

ไม่มีฝนแล้วนะจ๊ะคลื่นช่วงนี้ทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนเป็นจุดที่มีฝนนะคะคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันหน่อยนะคะส่วนเรื่องของอุณหภูมิค่ะช่วงเช้าๆไม่มีฝนเป็นยังไงล่ะร้อนจัดเลยแดดดีนะคะแต่บอกว่าร้อนๆแบบนี้แดดดีแบบนี้เหมาะกับพวกเราไงมาเดินซื้อของเนี่ยค่ะแต่พอฝนตกลงมาแล้วตลาดปิดกลับบ้านเถอะค่ะอากาศดีแล้วไปนอนอยู่ที่บ้านเถอะนะจ๊ะ